คนใจร้ายใช้มีดฟันต้นคอเจ้าสุนัขตัวหนึ่งอายุ เจ็ดถึงแปด ปี
โอ้โหจนเขาเป็นแผลชะกันเหมือนกันเจ้าสุนัขตัวนี้นะครับ
โชคดีที่ชาวบ้านพาไปส่งสัตวแพทย์ได้ทันนะครับ
โอ้โหเย็บไปเยอะเลยยี่สิบเข็มนะคุณ
สัตวแพทย์หญิงพีรดาฮิรันการแห่งคลินิกบ้านเพื่อสัตว์เร่งรักษาสุนัขเคราะห์ร้าย
ซึ่งเป็นสุนัขเพศผู้สีน้ำตาลแดงอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี
ด้วยการเย็บปิดบาดแผลที่ต้นคอเย็บเกือบยี่สิบเข็มนะคุณ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสุนัขเสียเลือดค่อนข้างมาก
ส่วนค่ารักษาพยาบาลจำนวน ห้าพัน บาทนั้นนะครับได้น้ำใจและความเมตตาจากทางพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผลไม้
และเปิดแผงให้เช่าพระตรงที่เกิดเหตุ
รวมถึงเพื่อนในเฟซบุ๊คของพ่อค้าแม่ค้าได้ช่วยกันบริจาค
สุนัขเคราะห์ร้ายถูกคนใจร้ายฟันครั้งนี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ
ก็เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
สอบถามคุณป้าอรไทยพันโทซึ่งบ้านอยู่ที่นั่นและมีอาชีพค้าขาย
เล่าให้ฟังว่าตัวเธอเองกำลังทำงานบ้านอยู่
ได้มีเพื่อนบ้านที่ขายของอยู่หน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเก้าริมถนนสายบ้านแพ้วหลักสี่
โทรศัพท์มาบอกว่าสุนัขที่คุณอรไทยเคยเลี้ยงดูอยู่นั้นถูกฟันได้รับบาดเจ็บเป็นแผลชะกัน
เธอก็เลยรีบออกไปดูจากนั้นนะครับ
ก็ไปพบว่าอาการที่หมอรักษา

พอหมอรักษาเรียบร้อยแล้วอาการปลอดภัยแล้วนะ อืม ค่ะ
ส่วนเจ้าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขจรจัด
มีคนนำมาปล่อยไว้บริเวณหน้าโรงเรียนไทยรัฐ
เมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้วตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่เด็กเลย
โดยมีนิสัยไม่ดุร้ายเป็นที่รักของพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ยังชอบเล่นกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของบริเวณนั้นนะครับ
หากใครมีอาหารก็จะนำมาให้เจ้าสุนัขกินทุกวัน
เรียกได้ว่าเป็นสุนัขที่เชื่องมาก
แต่ทีนี้ก็แปลกใจคนใจร้ายที่ไหนเนี่ย
มาฟันสุนัขตัวนี้จนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ว่าจะทำหมันหมาจรอยู่แล้ว ทีนี้เก็บถ้าเก็บเงินได้เราจะทำทำตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ทีนี้ อ่าครับ
หมาหน้าโรงเรียนอะก็คนเอามาปล่อยใช่ป่ะหนูทำ
มันไปสองตัว ตัวเมียแต่ไอตัวเนี้ย

ทำมันไม่ได้ อ๋อแต่เราเห็นมันทุกวันใช่ไหม ใช่เห็นมันทุกวัน แล้วมันมีอีกคู่หนึ่ง

วานเพิ่งจะโดนรถชนตายไป
เหลือมันตัวเดียวก็เลยแปลกใจว่าทำไมมันถึงโดนฟันอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่หมาเกเรนะพี่ ไม่กวดรถคือนอน
ด้านของหมอผู้รักษานะครับก็คือสัตวแพทย์หญิงพีรดาบอกว่า
โชคดีที่บาดแผลมันไม่ลึกถึงจุดสำคัญนะครับ
แต่ถ้าไม่นำมารักษาสุนัขอาจจะตายได้
จากบาดแผลกว้างและทำให้เสียเลือดมากนะครับ
จนต้องเย็บปิดปากแผลเกือบยี่สิบเข็ม
หลังจากนี้ก็ต้องรอดูอาการข้างเคียงต่อไป
และทีนี้ก็คงอาจจะต้องไปแจ้งคงแจ้งความกันแล้วนะฮะ
เพื่อจับตัวคนที่ก่อเหตุทำทารุณกรรมกับสัตว์ได้นะครับ